ท่านผู้ชมครับช่วงเช้าที่ผ่านมามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับ
เป็นรถยนต์ฝ่าสัญญาณไฟฝ่าไฟแดง
พุ่งชนจักรยานยนต์นะฮะเป็นจักรยานยนต์รับจ้างกลางสี่แยกเลยครับทุกผู้ชมครับ
สี่แยกไฟแดงย่านจรรย์สนิทวงศ์
แล้วทำให้คนที่เป็นผู้โดยสารของวินจอยอยรับจ้างเนี่ยเสียชีวิตนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ปากซอยจรัญสนิทวงศ์สิบสามนะครับท้องที่สนบางกอกใหญ่นะครับ
บังโครนนี่หลุดเลยนะฮะ นี่ครับเพราะว่าไปชนเขาเข้าคนขับนี่เป็นผู้หญิงนะครับ
ลักษณะจะมีท่าทางอาการคล้ายกับ เมามาด้วยนะฮะ
จักรยานยนต์รับจ้างที่ถูกชนนี่ก็พังยับเยินเหมือนกันนะครับ
แล้วคนที่ซ้อนท้ายมาคือนางเงาฟ้าแต่งสวนอายุหกสิบเจ็ดปีนะครับ
บาดเจ็บสาหัสนะครับแล้วก็เสียชีวิต
คนขี่จักรยานยนต์รับจ้างคันเกิดเหตุนะครับชื่อว่านายประทีบเนียมสุวรรณอายุสี่สิบห้าปีบอกว่า
เขาขับรถไปรับผู้ตายมาจากในซอยจรรย์สนิทวงสิบสามพอขี่มาถึงปากซอยเป็นสัญญาณไฟเขียว
ขณะกำลังจะเลี้ยวขวาออกจากซอยเพื่อมุ่งหน้าแยกท่าพระจังหวะนั้น
รถเก๋งสีดำขับฝ่าไฟแดงมามาจากทางตรงขับมาอย่างเร็ว พุ่งชนเขาอย่างแรงนะครับ
ทำให้ผู้โดยสารที่ซ้อนท้ายมากระเด็นตกจากรถแล้วก็บาดเจ็บสาหัสเสียชีวิต
ลักษณะก็เหมือนกับมึนเมาพูดจาไม่รู้เรื่องนะฮะตำรวจก็คุมตัวไปสอบปากคำ
ไปตรวจปริมาณแอลกอฮอล์ที่โรงพักนะครับวันนี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปนะครับสามแยกไฟแดงแยกจรรย์สนิทวงสิบสามนะครับ
ได้คุยกับพนักงานปั๊มที่อยู่แถวนั้นที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าเมื่อเช้ากำลังเติมน้ำมันให้กับลูกค้า
เห็นรถเก๋งสีดำฝ่าไฟแดงตรงทางแยกวิ่งมาอย่างเร็วมาที่เลนขวานะครับ
พุ่งชนท้ายจักรยานยนต์ที่วิ่งมาจากในซอยอย่างแรง จนคนขี่จักรยานยนต์เนี่ย
พนักงานปั๊มบอกเห็นตัวลอยแบบตีรังกาไปเลยอะ ผู้โดยสารที่เป็นผู้หญิงที่ซ้อนท้ายก็กระเด็นไปนอนจมกองเลือดอยู่
เนื่องจากศีรษะฟาดพื้นอย่างแรง
แล้ว แล้วรถเขาผ่าไฟแดงมาแล้วเขาก็ชนเลย ผ่าไฟแดงมาจากทางตรง
เลยนะครับส่วนนี้คือ บรรยากาศในงานศพของผู้ที่เป็น ผู้โดยสารนะฮะ
ที่เสียชีวิตเนี่ยนะครับที่วัดเจ้ามูลนะครับเขตบางกอกใหญ่นะครับ
ได้นำศพของนางเงาฟ้ามาตั้งบำเพ็ญกุศลนะครับ
เราได้เจอกับสามีนะครับสามีชื่อนายประสิทธิ์นะฮะอายุหกสิบเจ็ดปีนะครับ
บอกว่าทุกเช้าเนี่ยปกติจะไปขายข้าวมันไก่ด้วยกัน
แต่จากนี้ไปก็คงไม่ได้ไปขายข้าวมันไก่กับภรรยาแล้ว
ไม่มีใครยืนขายข้าวมันไก่ข้างกันแล้วที่ร้านตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ
นายประสิทธิ์บอกว่าทุกวันตอนหกโมงเช้านะตัวเขากับภรรยา ก็จะเรียกจักรยานยนต์รับจ้าง
แล้วก็ซ้อนท้ายจักรยานยนต์รับจ้างไปขายข้าวมันไก่ด้วยกัน
แต่เมื่อเช้าภรรยาออกไปก่อน ออกไปก่อนเขาสิบนาทีเอง เขาเนี่ยตามหลังไป
พอเขานั่งจักรยานยนต์รับจ้างตามหลังไปถึงที่แยกนะที่มีอุบัติเหตุตรงนั้นเนี่ย
มีคนตะโกนเรียกเขาบอกว่าภรรยาถูกรถชนเขาก็รีบมาดู
พบว่าโอ้โหนอนแน่นิ่งจมกองเลือดอยู่ที่ถนนแล้ว
แล้วคนขับรถยนต์เนี่ยที่เป็นผู้หญิงตอนนั้นก็เดินมามายกมือไหว้ขอโทษเขา
ตอนนั้นเขาก็เนี่ยฮะจังหวะเนี้ยเขาบอกเขาก็รับไหว้ไปนะครับ
แต่ไม่รู้จะพูดอะไรเพราะมันอึ้งไปหมดนะตอนนั้นมันมันงงมันอึ้งไปหมด
เศร้าใจเพราะว่ามันไม่น่าเกิดแล้วมันเสี้ยวนาทีด้วยนะ
แล้วคนคิดดูถ้าเขาเมาอย่างนี้ทำให้ชีวิตคนอื่นนะ พลอยลำบากไป
เห็นว่าตอนที่พอชนเสร็จแล้วเนี่ย คนชนเขาว่าขอโทษขอโพยมากล่าว
มามา มาขอขอโทษ บอกว่าขอโทษหนูผิดไปแล้วอะไรเนี่ยแต่
ผมก็ไม่รู้ไม่ว่าอะไรไม่ตื่น เขาไหว้เขาไหว้ตอบเขาก็ร้องไห้ใหญ่
ขอโทษขอโทษ เราก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่า เรื่องมันเป็นไปแล้วอะ
ส่วนคนขี่จักรยานยนต์รับจ้างพี่ชายบอกว่าตอนนี้เขาอาการปลอดภัยแล้วนะครับ
แต่ว่ายังอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับพรุ่งนี้คงจะกลับบ้านได้
แต่ไม่รู้ว่าจะกลับมาทำงานได้เหมือนเดิมหรือเปล่า หมอเขาให้ดูอาการนะครับ
แต่ว่าเอ็กซาเรย์แล้วไม่เป็นไรสมองอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาจะให้ดูช่วงเอ็นพวกขาพวกแขนอะไรว่าเอ็น
ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรพวกนี้ให้กลับบ้านพวกนี้ครับ ตามรายงานนะครับ
เรื่องต้นพบว่าคนขับรถยนต์คันนี้นะครับทุกผู้ชมครับที่ผ่าไฟแดงไปชนเขาเนี่ย
จนเสียชีวิตไปหนึ่งศพเนี่ยนะฮะ ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกาย
สูงเกินกว่าหนึ่งร้อยมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะฮะซึ่งต้องไม่เกินห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับ
ตำรวจก็ดำเนินคดีตามกฎหมายไปแล้ว ค่ะ